คุณผู้ชมคะจากหนุ่มหล่อมาต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับจ้าจ๋าพิมรตาอุ้ยต้องบอกว่าออร่าเจ้าว่าที่เจ้าสาวเนี่ย

ทั้งงานละครพิธีกรอีเวนต์โอ้โห

ที่สำคัญว่าที่เจ้าบ่าวอย่างพี่จิ๊บวัสสุ

แล้วแพลนงานวิวาล่ะคะจะว่ายังไง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายคุกเข่า

ไปฟังว่าที่เจ้าสาวเขาอัปเดตกันหน่อยค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับ มีเรื่อง

เหมือนกับทำให้เราไม่ได้เตรียมงานแต่งเต็มที่

คิดไว้ว่าแบบนี้มีโครงไว้แบบนี้

ฟิกซ์อะไรเลยคือได้อะไรมา
ก็เอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งก่อนแล้วค่อยว่ากันไป

แล้วก็สะดวกกับทั้งเราทั้งแขกที่สุด
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาต้องดูว่า

เราทำอย่างนั้นได้แค่ไหน

แต่ยังไงแต่งแน่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็รอดูข่าวดีกันอีกทีนึงว่าจะมีเมื่อไหร่

อยากรู้จริงเลยนะของขวัญที่เขาให้กันเขาเล่นใหญ่จัดเต็มนะที
ดงที่ดิงรถรถโบราณอะไรอย่างนี้
ถ้างานวันแต่งนะไม่อยากจะพูดถึงเลยนะคะ ว่าสินสอดจะเป็นอะไรอันนี้ต้องกระซิบ